เมื่อวานออกงานอีเวนต์นะคะคนนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า
ซีซั่นนี้ชีแต้วไม่รอด
โควิดคุณผู้ชมนะคะก่อนหน้านี้เธอติดโควิดนะคะ

แต้วไม่รอดค่ะเจ้าแม่นาคีบ่รอด
นี่ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะเธอหายดีแล้วค่ะ
แล้วก็มาประเดิมงานออกงานอีเวนต์แคมเปญของห้างดังค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะสาวแต้วก็ได้อัปเดตถึงอาการป่วยด้วยค่ะว่า

แล้วก็มีอาการที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ
แล้วก็ใช้เวลารักษาตัวนานกว่าสิบวันค่ะ
ซึ่งในช่วงที่ป่วยเนี่ยหวานใจไฮโซไนก็ดูแลอย่างดีมากนะคะ
จัดการเป็นธุระเรื่องการรักษาให้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่มาด้วยอาการก่อน
แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะแปลกแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ตรวจก็สักทีให้มันจบไป
ให้มันจบจบไป
รู้สึกว่า หลายคนรายรอบตัวก็ค่อย นะโดนกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์มาก
แล้วก็ประกอบกับการเป็นครั้งนี้มันไม่ได้รุนแรงมากด้วย

แต่ว่าแบบแต่ว่าอย่างเราเองก็ไม่ได้แบบ

วเงี้ยเออเล่นต้องเป็นแล้วรอบ

มันเขาแรงจริงค่ะ

คือพยายามแบบพยายามทานวิตามินอะไรต่าง
วิตามินซีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

ไม่ให้แบบเกิดลองโควิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
นะคะก็ฟังน้องแต้เราต้องระวังเลยนะ

บอกว่าหลายคนยกฉายาคนคลั่งรักให้ไปคลองเลยค่ะ
ซึ่งสาวแต้วนะคะก็ตอบเรื่องนี้แบบเขินนะคะ

เพราะว่าต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน
ส่วนโมเมนต์ฉลองวันคล้ายวันเกิดนะคะ
ปีของหวานใจไฮโซไนเนี่ยค่ะสาวแต้วก็เผยบอกว่า
มีการจัดปาร์ตี้ฉลองกับเพื่อนเล็กแบบเรียบง่ายเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งปีนี้นะคะก็มีของขวัญสุดพิเศษมาเตอร์ไพรส์ด้วย

ก็ฉลองกันแบบกล้ากลัว
กลัว เพราะว่า มันก็ยังอยู่ในช่วงที่พีคมากๆอยู่
ก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะแบบยังไงดี
ก็ปลอดภัยดีนะตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่

เออ ของใช้ เออทำไมเรื่องของใช้ชิ้นนั้นค่ะ นี่คืออะไร ของใช้มันกว้างมากเลยนะ ก็เป็นของใช้ที่เอาไว้แบบ

ก็ให้กล้องถ่ายรูปฝ่ายชาย
ฝ่ายชายจะได้ถ่ายรูปให้นาง มีประโยชน์

คนเขามีความรักเนี่ยมันจะแพรว